วันนี้นอกเหนือจากการรายงานตัวในช่วงบ่าย
ซึ่งสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬานั้นจัดขึ้นมา

ครับเพราะว่าเดินทางไปแถลงข่าวทั้งชายแล้วก็หญิง

โดยคุณวรพฤษยศทัศน์นะครับ
ซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมก็บอกว่า
จริงนักเตะก็มุ่งมั่นอยากจะสร้างผลงานให้ดีที่สุด
แล้วก็ตัดสินใจร่วมกันกับทางทีมโค้ชนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้นายกสมาคมก็มีการพูดตอนรายงานตัวได้บอกว่า
อยากให้โฟกัสกับการทำงานในสนามมาก
ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเก็บโทรศัพท์ของนักกีฬาก่อนแข่ง๑วัน

ก็แพ้นะครับแพ้รวดเลยสามนัด

แล้วก็แพ้เมียนมาเจ้าภาพ หนึ่งต่อสอง
ก็เลยคิดว่าเด็กชุดนี้ควรต้องมีสมาธิมากขึ้น
เพื่อที่จะทำผลงานให้ดีที่สุดครับ

แล้วก็ตัดสินใจแล้วว่าจะมียี่สิบคนที่จะไปเนี่ย
ขอให้จบตรงนั้นไปก่อนก็คือว่า

ให้ร่วมกันแล้วก็มาเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจ

กำลังใจของนักกีฬาเนี่ยเขาก็จะดีขึ้น

ชนะก่อนแล้วค่อยโพสต์แล้วกันหลังเกมค่อยเล่นโซเชียลมีเดีย
นะครับ ส่วนทีมฟุตบอลหญิงครับคุณนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีม
ก็เปิดเผยว่าแมทชิชะตาคือการเจอกับเวียดนามวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะครับ
เพราะหากประเมินจากโอกาสแล้วหากไทยชนะเวียดนามได้
ทะลุเข้ารอบเป็นอันดับสองของกลุ่มไปเจอกับที่สองของสายเอ
ซึ่งคาดว่าจะเป็นอินโดนีเซียหรือไม่ก็ไต้หวันนะครับ

ก็ทำให้หากไทยชนะเวียดนามได้ในรอบแรก
ได้เป็นครั้งแรกแต่ถ้าหากว่าไทยแพ้เวียดนามในรอบแรก
ก็มีโอกาสที่จะตกรอบนะครับเพราะว่าสายนี้
เพียงสองทีมเข้ารอบต่อไปดังนั้นเกมชี้ชะตาก็คือการเจอกับเวียดนามนะครับ
ก็ลุ้นเชียร์กันได้นะครับเรื่องของกรณีของมิรันดา
มีการพูดถึงด้วยนะครับเดี๋ยวก็คงต้องลุ้นกันว่าเธอจะตอบรับในการ
มาเล่นในเอเชียนเกมหรือเปล่าแต่ก็ดูแล้วไม่น่ามีปัญหา
ถ้าได้มาเนี่ยศักยภาพทีมของบอลหญิงไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว
แต่ว่าชุดหลักที่ไม่มีมิรันดาก็ดีอยู่แล้วนะครับ
ไม่ใช่ว่าขาดใครคนใดคนหนึ่งแล้วทีมไทยไปต่อไม่ได้นะครับ
ส่วนความพร้อมของนักกอล์ฟทีมชาติไทยครับ
ชุดเอเชียนเกมให้แล้วก็ผลงานดีนะครับ
ประเภทชายเนี่ยก็มีสะดมแก้วกาญจนานะครับ
แล้วก็มีโคซูเกะฮามาโมโต้เป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น
แล้วก็มีวิชญานนท์โชธิรันรุ่งเรืองนะครับ
รวมถึงวัญชัยหลวงนิติกุล
ประเภทหญิงครับมีตัวความหวังอย่างน้องจีนอัธยาธิติกุล
แล้วก็เป็นอันดับรองสุดท้ายหลังจากเล่นใน สี่ วัน

แล้วก็มีน้องกันนะครับน้องกันบรรณบดี
รวมถึงน้องป๊อปนะครับกุณฑิดาพรมพันธ์นะครับ
ล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีการซ้อมโชว์ให้ได้สัมภาษณ์กันด้วย
กับทางสื่อมวลชนนะครับที่สนามกอล์ฟลำลูกกา
ที่กลับโดยโปรสานิทเห็นสิริสกุลครับ

จากทีมชายแล้วก็ประเภทบุคคลหญิง
หลังจากที่ครั้งก่อนได้หนึ่งเหรียญทองจากทีมหญิง

ฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นแล้วก็จีน

หลังจากนี้ก็จะเดินทางไปเก็บตัวที่ขอนแก่นนะครับ
แล้วก็จะไปแข่งขันวันที่๒๐สิงหาคม
ที่สนามปอนด็อกอินทากอฟคอร์ส
นะครับเมืองจากาต้าประเทศอินโดนีเซีย
ก็แข่งขัน ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก สิงหาคมครับ
ภาพรวมนะครับคุณธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาไทย
ก็เปิดเผยหลังทราบเป้าหมายของแต่ละสมาคม

แต่ละสมาคมตั้งเป้ารวมกันไว้ที่ประมาณ ยี่สิบ เหรียญทอง
ซึ่งก็ตรงกับเป้าหมายที่วางไว้เบื้องต้น

ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดสินหรือว่าอาการบาดเจ็บของนักกีฬา

กีฬาไทยจะคว้าเหรียญทองได้ตามเป้าที่วางเอาไว้นะครับ
ส่วนใหญ่ช่วงหลังนี้ก็ประมาณสักสิบบวกนิด

เราสู้เต็มที่แต่เราแพ้เนี่ยบางทีมันมีปัจจัยเสี่ยงอื่นด้วย
เรื่องของกรรมการพวกกีฬาที่ตัดสินทางสายตา
หลายกีฬาก็รู้สึกกดดันเหมือนกันเรา